เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์นี้พบกับจิมดักเมนูเส้นหม้อไฟต้นตำรับจากเมืองอันดงประเทศเกาหลี
ต่อด้วยเมนูอับเปรี้ยวก๋วยเตี๋ยวพื้นเมืองน้ำข้นจากประเทศพม่า
และปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟแบบไทยจีน เจ้าเก่าแก่ หกสิบ ปี
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันอาทิตย์ที่ สิบ มกราคมเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า